เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่ภูเก็ตหน่อยนะฮะมันเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าเขามาเจอศพกันเช้าวันนี้ค่ะหกโมงเช้าวันนี้อืม
นะมีคนแจ้งเหตุว่าพบศพ คนเสียชีวิตอยู่ที่ลานจอดรถหน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง
ริมคลองบางใหญ่ถนนรัตนโกศิลป์สองร้อยปีตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
นี่นะครับ ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายวิรุณอินยาอายุสามสิบห้าปีนะฮะ
เขาเป็นคนขับรถของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตถูกแทงด้วยของมีคม
เข้าใต้ราวนมซ้าย ตัดขั้วหัวใจพอดี แทงหนึ่งแผล อีกแผลเนี่ย
ถูกแทงด้านหลังนะฮะนี่ชุดพิสูจน์หลักฐานก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้ก่อเหตุตอนนี้รู้แล้วนะฮะชื่อนายอานนท์เทพส่ง อายุสามสิบสองปีนะครับ
แต่ดูตรงจุดเกิดเหตุก่อนนี่นะ คือตรงจุดที่มาเจอศพเนี่ยนะฮะ
จะมีสถานบันเทิงอยู่ใกล้ใกล้ด้วยนะครับ แล้วห่างออกไปสักห้าร้อยเมตร
ไปเจอคราบเลือดหยดที่พื้นอยู่หลายจุดด้วยกัน นี่ก็เป็นหลักฐานที่ตำรวจเขาก็แกะรอยไป
นี่เป็นหยดแบบนี้มาเลยนะฮะ ทีนี้พอไปตรวจสอบย้อนหลังตามไทม์ไลน์ไล่ลงไปเนี่ย
เพราะว่ามีคนแจ้งเหตุว่าเจอศพตอนหกโมงเช้า พบว่าตอนตีสองยี่สิบนาทีคืนที่ผ่านมา
ศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งของทาง ภูเก็ตเนี่ยได้รับแจ้งเหตุทะเลาะวิวาท
ที่หน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่เจอศพของนายวิรุณห้าร้อยเมตร
เขาไปตรวจสอบในร้านอาหารตรงนี้นะฮะ ก็ ไม่เจอใครแล้วมันเช้าแล้ว
คือถ้าจะมีเรื่องมีราวกันจริงเนี่ยคู่กรณีคงไปหมดแล้วนะฮะ
ก็เลยคาดว่าผู้ตายอาจจะถูกแทงหรือว่าถูกทำร้ายมาจากที่อื่นก่อนหรือเปล่า
หรือจะในสถานบันเทิงเพราะว่าเมื่อคืนนี้เขาอาจจะไปเที่ยวสถานบันเทิง
แล้วก็วิ่งหนีมาเรื่อยนะจนมาถึงลานจอดรถหน้าโรงแรม
แล้วก็ไปนอนเสียชีวิตอยู่ นี่วันนี้คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่นะฮะ
ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ นี่ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
หนึ่งนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีเมื่อคืนนี้ นี่คือนายวิรุณนะฮะผู้ตาย
จะเห็นว่าเขาออกมายืนอยู่แถวหน้าร้านที่อยู่ห่างจากจุดที่เจอศพนะฮะ
ไกลกันแค่สักสี่ห้าร้อยเมตรนี่นะครับเหมือนกับเขาโวยวายโวยวายอะไรอยู่
โวยวายแล้วก็มีคนเดินเข้ามาหาคนหนึ่งผู้ชายกับผู้หญิงเห็นไหมฮะ
ผู้ชายเสื้อขาวนี่แล้วผู้หญิงนี่ เหมือนกับนี่กำลังคุยโวยวายโวยวายนี่
นายวิรุณก็เอามือไพ่หลังนะแต่ก็โวยวายโวยวายใส่ผู้หญิงอยู่
ผู้ชายเสื้อขาวก็พยายามดึงมือดึงแขนเขาไว้ แล้วก็เดินฉีกออกไป
แล้วนายวิรุณก็เดินไปถึงหน้ารถเก๋งนะฮะ ซึ่งอยู่หน้าสถานบันเทิง
ไปกอดคอล็อกคอผู้ชายคนหนึ่ง เหมือนกับพูดเคลียร์อะไรกันอีกที
เริ่มต่อยกันแล้ว แล้วคนก็วิ่งกรูกันเข้าไปแล้วนะฮะ โอ้นัวแล้วค่ะทีนี้
เพื่อไปห้ามศึกทีนี้ชุลมุนวุ่นวายอยู่ตรงนู้นนะฮะ
ซึ่งมันไกลไปจนไม่รู้แล้วว่าใครมีอาวุธอะไรยังไงหรือเปล่า
อ่าก่อนที่ นายวิรุณเนี่ยที่ไล่กันไปจนจะพ้นมุมกล้องไปนะฮะ
คนในร้านนี่เป็นสิบก็ตามไปแล้ว นี่จะเห็นว่าไอ้วิรุณอันนี้กล้องอีกมุมหนึ่ง
จะเห็นว่าจังหวะนี้นายวิรุณเนี่ยเหมือนกับวิ่งวิ่งผ่านกล้องไป
ไม่รู้วิ่งหนีหรืออะไรยังไงนะฮะ แล้วมือขวาเขาถ้าไปดูดีดีนะฮะ
แม้ว่าจะมืดกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับนี่จังหวะตรงนี้เราหยุดเอาไว้ให้ดูนะฮะ
เหมือนกับมือขวาเขาเนี่ยไปปิดตรงหน้าอกเอาไว้
ใช่เนี่ยมือเพราะว่าแขนมันพาดลำตัวอยู่ แล้วเขามีรอยถูกแทงสองแผล
อ่า ค่ะ โอ้ คือตรงหน้าอกฝั่งซ้าย กับแผ่นหลัง
นี่ฮะคาดว่าตอนชุลมุนวุ่นวายน่าจะถูกแทงมา
พอเขาวิ่งไปนะวิรุณวิ่งไปเนี่ยจะมีจักรยานยนต์สองคัน
คาดว่าอาจจะเป็นกลุ่มคู่กรณี
นี่คันที่หนึ่งนะฮะ ขี่วนมา
แต่ว่าวิรุณเขาวิ่งไปทางขวามือนะของกล้องนะนี่คันที่สองก็ขี่วนผ่านไปอีก
ก็เลยไม่รู้ว่าวนหาผู้ตายหรือว่าขี่ออกจากจุดเกิดเหตุไปหรืออะไรยังไง ค่ะ
มีกล้องอีกมุมหนึ่งเห็นกลุ่มจักรยานยนต์สามคัน
คาดว่าอาจจะเป็นกลุ่มคู่กรณีของผู้ตาย
ขี่มาแล้วก็ชะลออยู่แถวสะพานตรงนี้
นี่ใกล้กับจุดที่ผู้ตายเขาหนีไปนั่นแหละ
ก็เลยคาดว่าอาจจะหากันหรือเปล่า อาจจะกำลังหากันหรือเปล่าว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
นี่นะครับ หานายวิรุณไม่เจอหรือเปล่าหรือรู้ว่ามีการแทงกันแล้วอ่า
แล้วหนีไปไหนหรือว่าเป็นยังไงบ้างหรือเปล่า
หรือจะตามเอาเรื่องอีกอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ค่ะ
แต่เอาเป็นว่าหกโมงเช้าเนี่ย นายวิรุณไปนอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าโรงแรม
แถวนั้นนั่นแหละห่างจากสถานบันเทิงที่เขามีเรื่องมีราวกันห้าร้อยเมตร
คนที่เจอศพคนแรกท่านผู้ชมเห็นรถบรรทุกไหมฮะ
นี่คันนี้นะฮะค่ะอ่าโชเฟอร์รถบรรทุกเนี่ย
ชื่อนายคณิตสิงสุพรรณอายุสามสิบห้าปี
ทางคุณคณิตเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขาก็นอนอยู่ในรถ
ได้ยินเสียงคนมาแบบเหมือนมาเกาะมาเคาะกระจกมองข้าง
แถวแถวหน้ารถเขาช่วงตีสองตีสาม นี่ตรงกับช่วงเกิดเหตุในกล้องวงจรปิดเลยนะ
นี่เขาบอกมีคนมาเคาะมาเกาะเกาะอย่างเงี้ย
เขาก็ไม่คิดอะไรเพราะเขาหลับอยู่ในรถ
แล้วชอบมีคนเมาเนี่ยมาเกาะรถแบบแถวนี้มีสถานบันเทิงไง ค่ะ
คุณคณิตบอกบางทีมาเมามามาเกาะหน้ารถบรรทุกเขา
มาอาจงอาเจียนแถวนี้ประจำเลย

จนเช้าเนี่ยตีห้ากว่าได้ยินเสียงโทรศัพท์มือถือ
ก็ตื่นขึ้นมาดูว่าเอ้ามันก็ไม่ใช่โทรศัพท์เราเนี่ย

ก็เลยลงจากรถมาดู
พบว่าเสียงโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นมือถือของผู้ตาย
ซึ่งนอนฟุบอยู่ที่แถวหน้ารถเขาไม่ห่างรถมากนัก
ธรรมดาผมก็ไม่ได้สนใจ ผมก็เลยปล่อยผมก็นอนต่อ ที่ไหน ที่ไหนได้ตีห้าครึ่งผมได้ยินเสียงโทรศัพท์

อ่านี่ฮะล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจเมืองภูเก็ตจับตัวผู้ก่อเหตุ

ชื่อนายอานนท์เทพส่งหรือนายมอส
นี่คนนี้อายุสามสิบเอ็ดปี ค่ะ

หน้าตายังดูทะมึงทึ่งอยู่เลยนะพี่อุ๋ย
อ่านี่ไปจับได้เมื่อเช้านี่นะฮะ
เขาเป็นกัปตันของสถานบันเทิงจุดเกิดเหตุนั่นแหละ ที่ว่า ค่ะ

ก็เอาตัวมาสอบปากคำที่สพเมืองภูเก็ตนะครับ
อันนี้ตอนที่ไปคุมตัวจากห้องพักนะ

นี่ใส่ทรงใส่เสื้อเรียบร้อยแล้ว

เบื้องต้นเนี่ยมอสเขาก็บอกว่า

อ่าเข้ามาดื่มกินในร้านเขาเนี่ย

แล้วไปเครื่องปลาสิ่งของในร้านเขาเข้าไปห้ามแล้วแต่ไม่ฟัง
มันก็เลยมีปากเสียงลงมือลงไม้กันเกิดขึ้น
ว่าใจเย็นก่อนครับคือแบบมีอะไรก็ก็คุยคุยกันครับก็หลังจากนั้นก็ เขาก็เดินออกไปครับ อันนี้คำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะ

แต่ว่าทีนี้เนี่ยมีแนนนะ
แนนนี่เป็นเมียของมอสนะฮะ

มอสสามีเธอทำงานเป็นกัปตัน
ของร้านสถานบันเทิงที่เกิดเหตุ
นะฮะมานานแล้ว
ปกติไม่เคยมีเรื่องราวอะไรกับใคร
วันเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เนี่ย

เรื่องลูกค้าเนี่ยมาอารวาสในร้าน
เห็นท่าไม่ดีก็เลยเอามีด
ที่เก็บเอาไว้ใต้เบาะรถจักรยานยนต์เนี่ย

จนถูกผู้ตายเนี่ยมาล็อกคอ

ก็เลยต้องแทงสวนใส่ไปเพื่อป้องกันตัว
อันนี้เมียของผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าอย่างนี้นะ

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็เรื่องการพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ
ขณะเดียวกันเราได้วงจรปิดมานะฮะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะครับหนึ่งนาฬิกาห้าสิบหกนาที
ที่ร้านนะฮะซึ่ง ปรากฏภาพของผู้ชายอยู่คนนึง
ตรงนี้นะฮะ
ถืออาวุธลักษณะคล้ายมีดยาวอยู่หน้าร้าน

ซึ่งชายคนนี้ไม่ใช่ผู้ต้องหาที่ถูกจับนะครับ
ชายคนนี้เนี่ยถือมีดแล้วพุ่งใส่คนตายจนล้ม
ลงเกิดการชุลมุนหน้าร้านก่อนจะมีคนพยายาม
แย่งมีดออกจากมือชายคนนี้แล้วมีจังหวะที่
ผู้ตายอาศัยจังหวะหลุดออกมาจากวงเนี่ย
ละมุนตรงนี้เนี่ยวิ่งไปโวยวายหน้าร้าน
ก็เลยคาดว่าผู้ตายน่าจะยังไม่ได้ถูกแทงตรงนี้
เพราะตามคำให้การคือคนตายเนี่ยไปล็อกคอในมอส
ที่ด้านนอกร้านแล้วถูกแทงสวนใส่ ในร้านเนี่ย
คือมีคนพยายามจะแทงอยู่แล้วนะฮะ แต่คงจะไม่ไม่ได้แทงหรือว่า
ถ้าออกมายืนโวยวายอยู่หน้าร้านเนี่ยต้องมีอาการแล้ว
แต่ตอนนั้นผู้ตายยังไม่ได้มีอาการอะไรนะฮะ
เขาชื่อบีนะฮะ อันนี้เขาอ้างว่าอย่างนี้นะเขาบอกก่อน
อยู่ในครัว ได้ยินเสียงเออะโวยวายนะก็ทำให้ทราบว่าผู้
ตายเนี่ยไปหาเรื่องลูกค้าโต๊ะอื่น ไปหยิบกระเป๋าของลูกค้า
หญิงมาสะพายเล่นตัวเขาก็พยายามเข้าไปช่วยห้าม
โดนผู้ตายเนี่ยกัดนิ้ว ทั้งสองข้างเนี่ยจนบาดเจ็บนะฮะที่นิ้วมือนะฮะ
นักงานของร้านที่เป็นผู้หญิงอีกคนก็ถูกทำร้ายจนเป็นแผลที่แขน
แล้วผู้ตายก็เดินออกจากร้านไป นะแล้วก็มีการไปเอะอะโวยวาย
ก่อนไปล็อกคอนายมอสอานนท์ที่เป็นกัปตันร้าน
มอสก็เลยชักมีดออกมาแทงเพื่อป้องกันตัวเอง
ทีแรกคิดว่าเออเรื่องจบแล้วคงแยกย้ายกันแล้วละมั้ง
สุดท้ายเอ้า นายวิรุณที่เขาถูกแทงที่เขาวิ่งหนีไปเนี่ย

เขาอะเดินไปแล้วนะคือก็สามารถที่จะกลับไปได้แล้วแต่เขาเดินไปหาคนที่มือแทงเนี่ยเดินไปล็อกคอเขาแล้วก็ต่อยเขา
แล้วนั่นแหละได้เกิดเหตุแทง
วันนี้ทางครอบครัวของนายวิรุณนะฮะ
ติดต่อรับศพที่โรงพยาบาลวัชิระภูเก็ต
นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดพัทธลุงแล้วนะฮะ
คุณพ่อเนี่ยอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วนะครับ
พ่อบอกว่าลูกชายเพิ่งมาบรรจุเป็นพนักงานขับรถของพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตได้สามปี
ก่อนหน้านี้เป็นทหารพรานอยู่ที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้
ที่ผ่านมาก็จะอยู่กับพี่น้องสามคนซึ่งเป็นข้าราชการอยู่ที่ภูเก็ตเหมือนกันหมด
พ่อบอกยังติดใจสาเหตุที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าลูกชายพ่อไม่ใช่คนเกเรไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับใคร
แล้วก็ขอตำหนิมาตรการของทางร้านที่เกิดเหตุด้วย คือทำไมไม่ดูแลช่วยเหลือลูกชาย
คือจะหาว่าเอะอะโวยวายอะไรยังไงก็เขาก็เข้าไปดื่มกิน
แล้วไม่ใช่ปล่อยให้พนักงานในร้านเนี่ยมาทำร้ายร่างกายถึงขั้นแบบมาแทงกันอย่างนี้
ซึ่งมันคือเจตนาฆ่าชัด
ก็ก่อนจะรับศพกลับไปที่บ้านเกิดที่พัทธลุงนะฮะ

ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุที่ลานจอดรถที่ไปเจอศพลูกชายนะครับ
มีหัวหน้างานแล้วก็เพื่อนร่วมงานที่มา ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณด้วยกันด้วยนะครับ
แล้วก็มีการ กรวดน้ำนะฮะส่วนที่เหลือทางคดีก็ต้องรอติดตามผลกันต่อไปครับ